เกิดที่กาลสินเรื่องของการทวงหนี้โหด

แล้วคือเมียบอกด้วยนะหลังก็รู้สึกแปลก
คือก่อนหน้านี้ไม่เห็นจะเป็นอาการแบบนี้
หลังพูดก็ไม่ค่อยรู้เรื่องบางทีพูดอยู่คนเดียว
แล้วไม่รู้ด้วยว่าสามีตัวเองมีปืน
กระทั่งไปก่อเหตุเอาปืนยิงคนอื่นค่ะ
เหตุการณ์นะคะคุณผู้ชมเกิดขึ้นช่วงเย็นของวันนี้ห้าโมงครึ่ง
แล้วกู้ภัยเนี่ยพอรับแจ้งเหตุตำรวจเองก็ไป
และพยายามเนี่ยจะช่วยชีวิตคนที่ถูกยิงค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะอยู่ที่ริมถนนอภัย
ตรงข้ามแขวงทางหลวงชนบทกาฬสินธุ์ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงตลาดเย็น
พบคนเจ็บคือนายสะอาดศรีฤทธิ์อายุห้าสิบเอ็ดปี
บาดเจ็บค่ะอยู่ริมถนนนอนอยู่ตรงนั้น
แผลในชะกันเลยค่ะที่บริเวณศีรษะ
แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงให้เร็วที่สุดนะคะ

วันนาชายผาอายุหกสิบสามปี

เดินมาหาตัวนายสะอาดคนเจ็บ
ไม่รู้ยังไม่ทันได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมากมาย

เอาจริงตอนนั้นเป็นช่วงตลาดเย็นแล้วมีคนเยอะด้วย
แถมมีเด็กนักเรียนอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
หลายคนก็วิ่งออกมาแล้วร้องด้วยความตกใจนะคะ
ส่วนคนก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปค่ะ
ไปถามทางด้านของเมียของคนก่อเหตุบ้าง
นางนวลจันทร์ค่ะอายุหกสิบสามปีบอกว่าสามี
เอาจริงก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเป็นคนขับรถตู้ที่กรุงเทพมาก่อนนะ
สามีเป็นคนใจดีแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ชอบหน้า
ใครบาดหมางกับใครก็โอ้อารมณ์ร้อน
พูดไม่เข้าหัวนี่มีมีเรื่องกันตลอดนะคะถ้าพูดไม่เข้าหู
หลังเนี่ยเห็นสามีชอบพูดแบบอารมณ์เสียบ่อยว่า
ถ้ามึงไม่คืนเงินสักทีเนี่ยจะฆ่าให้ตายเลย
โอ้โหแล้วพอจะถามว่าอยากจะฆ่าใครก็ไม่ยอมบอกค่ะ
แล้วตัวเองเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยว่าสามีเนี่ยมีปืน
ไม่รู้ไปเอามาจากไหนนะคะ ต่อมาคุณผู้ชมคะ
หลังจากที่นายวันนาคนก่อเหตุหนีไปกลายเป็นมามอบตัวค่ะ
มามอบตัวกับตำรวจแล้วก็มาเล่าให้ตำรวจฟังแต่โดยดีแบบนี้ว่า
ตัวเขาเองเป็นพ่อค้านั่นแหละขายกับข้าวถุงอยู่ที่ตลาด
นายสะอาดมานานหลายปีเอาจริงๆผมยอมรับผมสนิทกับนายสะอาดดี
โอ้แต่อยู่ดีดีสะอาดเนี่ยมาขอยืมเงินผมสองแสนห้า
แต่ผมบอกเลยนะยืมแบบผมให้กู้นะคิดดอกร้อยละห้า
ผ่านมาหลายเดือนนายสะอาดก็ไม่ยอมคืนเงินผมแม้แต่บาทเดียวค่ะ
ทวงหลายครั้งจนมีปากเสียงกัน
ผมเลยตัดสินใจอะไปซื้อปืนมาจากวัยรุ่นแถวบ้านนั่นแหละ
ซื้อมาในราคา หกพัน บาทแล้วเอามาก่อเหตุ
แต่แต่ผมไม่ได้ตั้งใจจะยิงให้เขาตายนะ

ยืมยืมตั้งแต่ปีห้าหกห้าเนอะหกห้า
ทำไมถึงให้ยืมเยอะขนาดนั้นครับทำไม
อ้าวก็เขามาปากหวานไอ้เราก็หลงคารมเขา
มันก็โมโหสุดขีดนะครับ

ผู้สื่อข่าวให้เล่าให้เราฟังแบบนี้นะคะ

เพราะบอกว่าไปซื้อมาจากวัยรุ่นในหมู่บ้านใช่ไหม
และยังมีเรื่องของการทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเจ็บสาหัส
ถามว่าตั้งข้อหานี้ก่อนที่เจ็บสาหัส

แต่ถ้าสมมุติคนเจ็บคือนายสะอาดเนี่ยนะคะ
เกิดอาการหนักจนถึงขั้นเสียชีวิต
ต้องโดนข้อหาในการฆ่าคนตายแน่นอนคุณ